ถ้าพระองค์ท่านรู้ รับทราบ
พระองค์ท่านก็จะมีกำลังใจ

ฉะนั้นในการฝึกซ้อมครั้งนี้นะครับ
ให้พวกเรา ทิ้ง ภารกิจ
ที่ในวันนี้หรือวันพรุ่งนี้ตอนเย็น
ให้นึกถึงในวันพรุ่งนี้เราจะทำยังไง
ที่จะเป็นพระโอสถที่ดีที่สุด
พี่พี่คิดว่าพวกเราไม่เหลือบากกว่าแรงของพวกเรา

นะฉะนั้น นะครับขอให้ทุกคนนะรวมใจกัน